จะไปรายงานตัวแต่ว่าใช่แบ่งเป็นสามวัน
วันนี้จะมีห้าท่านด้วยกันซึ่งอย่างที่ทราบนะคะ
ตอนที่มีชาร์จเบอร์เบอร์หน้าไงเราก็เลยเอามาให้ดูนะคะว่าดาราเป็นใครบ้าง
วันนี้ ห้า คนแรกที่เข้ารอบได้แก่

นางสาวสอที่คาดว่าน่าจะเป็นนางเอกสุทัศตา
นางเอกอก็คาดว่าจะเป็นอุสามณี

ใช่แล้วก็นายก่อคุณกนกชาติแต่อันนี้มันอีกคนนึงนะคะ
แล้วก็นางสาวหอหีบก็คือคุณหันซาว่างั้นนะคะรวมไปถึงแฟนของเขาค่ะ
ก็รอดูนะคะกับบันเทิงไทยรัฐนี่แหละคุณผู้ชม
โมงเช้านะคะว่าเขาจะได้รับโทษอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในวงการบันเทิงแล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะ

ว่าเป็นบทเรียนสำคัญให้กับคนในแวดวงด้วยนะคะ
จะรีวงรีวิวอะไรก็ต้องเลือกดีนะคะ